ว่าต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะเนาะ

มันมาจากนอกโลก
เขาบอกว่าชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ชาวแม่แจ่มนั่นแหละ
โอ้โหไปเจอกับหินอุกบาท
มันมาจากนอกโลกครับ

ใช่พอรู้ว่ามีหินอุกบาทตกอยู่แถวนี้มากันเพียบเลยครับ
คือภาพที่เห็นเนี่ยคือเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย

ไม่ได้ไปเก็บ เห็ดเก็บ อะไรนะเก็บเนี่ย รีวิว เขาเนาะ

เป็นเศษเป็นเศษซากที่เขาว่ากันว่ามันเป็นหิน
หิน ประหลาด คล้ายๆกับ อุกกาบาต ขณะนี้นะครับก้อน
ตกลงมามันมาจากนอกโลกอะ

คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
พบแสงประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า
ในพื้นที่ป่าชุมชนเขตติดต่อ
หมู่บ้านแม่สต๊อก บ้านนาห้อง ตำบลแม่ศึก
ต่อมาชาวบ้านเขาเชื่อว่าวัตถุที่ตกลงมาจากท้องฟ้าต้องเป็นอุกบาทแน่

เขาบอกว่ามันมีทั้งหินที่เป็นลูกเล็กลูกใหญ่

ลูกใหญ่ใหญ่สักเท่าไหน
บางคนเขาบอกว่าใหญ่เท่าลูกฟุตบอลก็มี
แต่เป็นเศษเล็กอันนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
ก็ชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวเขาก็พากันไปเลย
เข้าป่าพากันไปเก็บหินประหลาด

แล้วเขาเอามาใส่ไว้ในขวดเก็บเอาไว้
เพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นวัตถุที่มีค่า

ไปถามคนนี้ครับนายอินทระหนักแน่นกำนันตำบลแม่ศึก
ก็แจ้งยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงที่ว่ามีชาวบ้านพบเห็นนะครับ
ที่ พบว่ามีซากวัตถุต่างคล้ายกับอุกบาท
ทางกำนันจึงแจ้งต่อให้กับทางนายอำเภอทราบ
นายอำเภอจึงสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ชาวบ้านก็ไปกันเยอะไงเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกว่านี้
แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างหินประหลาดดังกล่าวมา
แล้วส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบต่อไป

ไม่ต้อง ส่งไปตรวจเฉยก็ได้
เอาส่งไปตรวจอย่างเดียวนะครับในเมืองไทยเราก็พอตรวจได้นะ
แล้วจากการตรวจสอบด้วยสายตานะให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดู อืม
เขาก็พบว่าไอ้หินดังกล่าวเนี่ยนะ
มันมีน้ำหนักเบากว่าหินทั่วไปหรือว่ามันเบากว่าโลหะด้วย

ลักษณะมันดูจากภายนอก
มันเหมือนถูกเผาด้วยความร้อนแล้วก็หลอมละลายแล้วก็เย็นลง
มันก็มีความเป็นไปได้ถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์

มันจะลุกไหม้เพราะมันเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลก

ใช่ แล้วพอมันตกลงมายังพื้นดิน อ่า ค่ะ

ลักษณะมันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้นะครับ
เอ้าให้ดูกันเอาไว้นะไม่ได้บอกว่า

ไม่ต้องไปคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย

ไปเก็บพวกตัวอย่างมาตรวจสอบอีกทีนึง

ใช่เพราะฉะนั้นว่าอย่าเอาไปแบบ